กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้
เป็นช่วงระยะเวลาที่ต้องบอกว่าจุดเปลี่ยนอันยิ่งใหญ่ของชีวิตทุกคน
อะไรที่ เราอยากจะลืมหรืออยากจะปรับเปลี่ยนก็ ถือเวลาที่เป็นการปรับเปลี่ยนได้
อะไรที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ปฏิบัติ ในสิ่งที่ดี ตามไป
และขอให้ ท่านทั้งหลาย ประชาชนข้าราชการ ทุกคนนะครับ
ที่ทำงาน ให้ เป็นการบริการพี่น้องประชาชน
ขอให้โชคดีมีความสุข สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ
และเป็นที่พึ่งที่หวังด้วยกัน ก็ขอขอบคุณครับ
กระทรวงยุติธรรม ถูกถามมามากเลยในส่วนของ เรื่องของฆาตกรโรคจิต
ในการดำเนินการควบคุมติดตามอย่างไร
ต้องเรียนว่า กระทรวงยุติธรรมจะตั้งคณะทำงานนะครับเป็นกลุ่ม ทำงานเฉพาะกิจ โดยเร่งด่วน

ประกอบไปด้วยสำนักงานคุมประพฤติราชทัณฑ์ ดี เอส ไอ และจะขอความร่วมมือยัง
สำนักงานตำรวจนะครับที่จะแจ้งเบาะแสของคนที่มีปัญหาในเรื่อง
คนที่ ยัง ถูกหมายจับหรือถูกตามตัวอยู่